ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้จะมาคุยถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ทรงมีต่อตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ
พระองค์ทรงห่วงใยทั้งเรื่องของความปลอดภัยและเรื่องของขวัญกำลังใจของเจ้าหน้าที่
ติดตามพร้อมกันจากคุณสุภาพคลี่ขจายครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่
มีความจึงรักและเทิดทูนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ไม่น้อยไปกว่าพระศักดิกร
หมู่อื่นคณะอื่นหรอกครับ
ไม่ต้องถามว่าเพราะอะไร
เพราะว่าตำรวจเขารู้ดีครับว่า
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นเนี่ย
ทรงห่วงใย การทำหน้าที่ของตำรวจมากน้อยแค่ไหน
เวลามีงานสำคัญวันเฉลิมพระชนพรรษา
ที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็จะมีป้ายข้อความคัทเอาท์
ที่บอกให้ประชาชนรู้ว่า
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงห่วงใยตำรวจ
ตำรวจทั้งประเทศเขาก็ซึมซับรับทราบ

มี เรื่องที่โดยเฉพาะตำรวจตชดครับ
คนรุ่นหลังไม่ค่อยได้รู้หรอกครับว่า
ที่เรามีตำรวจตชดก็เพราะว่า ในข้อตกลงระหว่างประเทศที่ มีพรมแดนติดกันเนี่ย
เขาไม่อยากให้มีทหารไปเผชิญหน้าตามชายแดน
ฉะนั้นวิธีการที่เราจะเลี่ยงเอาทหารไปเผชิญหน้าอยู่ตามชายแดน
เราก็มาตั้งให้ตำรวจเป็นตำรวจตระเวนชายแดน
ทำงานคล้ายทหารและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ตำรวจชายแดนนั้นเนี่ย ในสมัย สี่สิบห้าสิบ ปีที่ผ่านมาต้องทำงานหนักมาก
เพราะในช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ภัยคอมมิวนิสต์คุกคาม
ในประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี่แหละครับเกือบทุกประเทศ
เรานี่ ยันอยู่และรอดพ้นมาได้
ตำรวจตระเวนชายแดนต้องทำงานหนัก
ปีหนึ่งเนี่ยตำรวจตระเวนชายแดนเกิดการปะทะ กับผกคในพื้นที่สีแดงสีชมพู
ปีหนึ่งหลายครั้ง แล้วเวลา ได้รับบาดเจ็บ หรือเสียชีวิต
จะได้รับพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งใหญ่อย่างใหญ่หลวง
จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทุกครั้ง เจ็บป่วยรักษาอยู่ที่ไหน
ก็จะมี กระแสรับสั่งให้ไปดูแล เพื่อให้เขา ได้รอดพ้น
เพื่อให้เขาได้มีขวัญกำลังใจ ฉะนั้น หัวจิตหัวใจของตำรวจ
โดยเฉพาะตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ย เขาจะมีความจงรักภักดี
ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นอย่างยิ่ง เพราะเขารู้
ว่าตำรวจ ตระเวนชายแดนนั้นได้รับพระมหากรุณาธิคุณ
เขารู้ว่าในหลวงห่วงพวกเขา
ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ตอนนั้นผมทำหนังสือพิมพ์อยู่นะครับ
เดินทางไปจังหวัดน่าน ก็ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจจะไปทำข่าวหรอกครับ
แต่พอไปถึงที่นั่นเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่
ตำรวจตระเวนชายแดนเกิดปะทะกับคอมมิวนิสต์
ถูกยิง ถูกถล่มหลายลายเลยครับ
เบื้องต้นก็มารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจังหวัดน่าน
ผมได้มีโอกาสไปพูดคุยกับพวกเขาเหล่านี้
คนหนึ่งเนี่ยต้องตัดขาเลยนะครับ
แล้วก็ ตื่นขึ้นมาก็ ก็น้ำตาไหล
เสียใจว่าจากนี้ไปคงจะไป
ต่อสู้กับคอมมิวนิสต์เพื่อ เพื่อ
รับใช้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่ได้แล้ว

ให้รอดพ้นจากภัยคอมมิวนิสต์
เพราะเขามีความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

คนในกรุงเทพเองก็คงจะได้เห็น
ตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริ

ที่ตำรวจจราจรเขาทราบซึ้ง
เขานึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาก
คนที่ ไปโรงพยาบาลจะไปคลอดลูก
ไปไม่ถึงโรงพยาบาล
ปวดท้องอยู่ในรถแท็กซี่มั่ง

เราจะเจอข่าวเสมอเลยครับว่า
ตำรวจจราจรตามโครงการพระราชดำริเหล่านี้
จะเป็นคนไปทำคลอดให้

กระทั่งทำคลอดนี่ก็ได้
แล้วตำรวจในโครงการพระราชดำริ

มุ่งหมายที่จะแจกใบสั่ง
แต่มุ่งหมายที่จะช่วยเหลือประชาชน
ที่อยู่บนท้องถนน เวลาเกิดปัญหา

ตำรวจในกรุงเทพที่เป็นตำรวจ
จราจรโครงการพระราชดำริ
เขาทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ
ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้ดูภาพภาพหนึ่ง
ภาพนี้เป็นภาพวันที่

ซึ่ง มา รักษาตัวพระวรกาย
อยู่ที่โรงพยาบาลสิริราช
แล้วเมื่อพระอาการดีขึ้น

มีบุคคลค่าราชบริพาณ
หลายคนนะครับมายืนส่งเสด็จ
คนที่ก้มกราบพระหัด

พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมา
แล้วก็มาเป็นผู้บัญชาการ
ตำรวจแห่งชาติ สิ่งที่ พลตำรวจเอกโกวิทวัฒนะ
เอามาถ่ายทอดให้ฟังว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ตรัสอะไรในวันนั้น เป็นสิ่งที่ตำรวจโดยเฉพาะตำรวจ
ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ฟังแล้วน้ำตาซึมกันทุกคนนะครับ เพราะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รับสั่งว่า ตำรวจทางใต้เป็นอย่างไรบ้าง ฉันเป็นห่วง ไปดูแลผู้บาดเจ็บเสียชีวิต
และครอบครัวเขาด้วย ไปช่วยหาวิธีทำงานให้เขาปลอดภัยยิ่งขึ้น
ดูแลขวัญและกำลังใจให้ดี ฉันเป็นห่วงมาก
ข้อความเหล่านี้ครับข้อความและภาพนี้

ติชนสุดสัปดาห์ ซึ่งมีนายตำรวจเก่าคุณมนัสสัตยรักษ์
เป็นคนนำมาเผยแพร่ แล้วเขียนเรื่องนี้
หลังจากนั้นไม่กี่วันก็มี ผู้ชายคนหนึ่งมา
มาขอพบผม แล้วก็มาเล่าให้ฟังว่า
พ่อเขาเนี่ยเป็นตำรวจ แล้วถูกซุ่มโจมตีถูกยิงตาย
ได้อ่านกระแสรับสั่งแล้วเนี่ย ตื้นตันใจมาก
เอาข้อความไปให้แม่อ่าน
แม่อ่านแล้วก็กราบพระฉายาลักษณ์ในหลวง

แม่บอกว่าถ้าพ่อรู้ ว่าในหลวงทรงห่วง

ผมก็ปิดท้ายด้วยบทกรอนที่

และครอบครัวตำรวจ ที่สามีเสียชีวิต
พ่อผมโดนยิงตายในหน้าที่
เพราะถูกซุ่มโจมตีกระทันหัน
แม่กับน้องร้องไห้อยู่หลายวัน
ตำรวจที่นั่นถูกยิงตายมาหลายคน
วันนี้แม่ได้อ่านท่านรับสั่ง
น้ำตาแม่ก็หลั่งลงอีกหน
อ่านจบ แม่ก้มกราบพระภูมิพล
เมียตำรวจจนจน คิดถึงพระองค์